การเมืองในบ้านเราวันนี้จัดใหญ่จัดเต็ม
งานใหญ่งานโตกับการเปิดตัวลุงตู่นะฮะ
ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปเปิดตัวกับพักรวมไทยสร้างชาติเรียบร้อย
งานนี้เขาบอกว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
คนมาเป็นหมื่นมาถือป้ายไฟกันเยอะแยะมากมาย
เต็มศูนย์ประชุมศิริกิจติดตามจากรายงานครับ
ให้เจ้าไปดี ในใจลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคงจะอยากร้องเพลงนี้ให้กับน้องตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฟัง
ขณะที่ฝากฝั่งของลุงตู่หลังจากปฏิบัติหน้าที่ตอนเช้าแล้ว
ก็ส่งหนังสือขอลากิจในครึ่งวันบ่าย
เรียกว่าเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับการเป็นนักการเมืองเต็มตัวสักที
หลังหลบมุมในพักพลังประชามรัฐอยู่นานหลายปี
งานนี้บิ๊กเฮดรวมไทยสร้างชาติถึงกับต้องระดมไพร่พลคนรักลุงตู่มารอต้อนรับจำนวนไม่น้อย
ทำเอาศูนย์ประชุมสิ่งบริกิจที่ว่าใหญ่ถึงกับคับแคบไปถนัดใจ
แค่เมืองชนจังหวัดเดียวก็ ห้าพัน กว่าเข้าไปแล้วเข้าทำนองเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ก็แล้วกัน
ขณะที่เสียอ๋อยจาตุรนฉายแสงกรรมการยุทธศาสตร์ภักดิ์เพื่อไทยจัดไปหนึ่งชุดบอกว่า
แม้รัฐธรรมนูลไม่ห้ามย้ายพักแต่ก็ควรรู้จักผิดชอบชั่วดี
ใครจะแคร์ด้านได้อายอดไม่เช่นนั้นคงไม่มีคำสั่งแต่งตั้ง
นายเสกสกลอัตถาวงศ์หรือแรมโบนายชัชวานคงอุดมหรือชัดเตาปูน
และนายชุมพลกาญจนะเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีขึ้นมาแน่
แม้ว่าบางคนจะเคยมีคดีกับกรณีตีกินสลากออนไลน์
จนถูกเคลียร์ทิ้งจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาแล้วก็ตาม
แต่เพื่อความได้เปรียบใครจะยอมละทิ้งโอกาส
แล้วเหตุผลก็คือว่าประเทศไทยต้องไปต่อ ไปต่อไปสู่อนาคตที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับ เราจะต้องผมก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะผมจะมาพรรคการเมืองหรือเปล่า
ผมคิดแล้วคิดอีกนะ คิดมาเป็นเป็นเดือนหลายเดือนแล้วล่ะ
วันนี้ก็ตัดสินใจแน่นอนนะครับ จริงๆแล้วถ้ารู้แบบนี้นะมานานแล้ว
ในที่สุดพลเอกประยุทธ์ก็ออกมาจากเงามืดเสียที
นับจากนี้ไปแสงไฟทุกดวงจะจับและสาดส่องไปยังลุงตู่
กระดิกตัวพลาดนิดเดียวจะถูกรุมกระหน่ำช้ำเลือดช้ำหนองเป็นแน่
ที่สำคัญลุงต้องรับให้ได้ไม่ออกลูกยั้วเหมือนที่ผ่านมา
เพราะยิ่งโมโหก็ยิ่งเข้าทางคู่ต่อสู้และอาจจะจบไม่สวย
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน